เพราะว่าลูกชายเนี่ยโอ้โห

เครื่องแบบกลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้าน
เพื่อให้แม่ได้สัมผัสความสำเร็จของลูก
ต้องใช้คำนี้จริงว่าแม่สัมผัสความสำเร็จของลูกครับ

นี่ครับคุณผู้ชมผมบอกไม่ผิดนะ
เพื่อให้แม่ได้สัมผัสความสำเร็จตรงนี้

ทำไมแม่ถึงต้องสัมผัสเนี่ย
สัมผัสเครื่องแบบของลูกชายเครื่องแบบนายสิบเนี่ยนะฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณแม่ตามองไม่เห็น
นี่คุณผู้ชมฮะถ้ามีพรสักข้อนะ
ก็อยากให้แม่มองเห็นสักครั้งจะได้ภูมิใจในลูกชาย
แต่แค่แม่ได้สัมผัสผมว่าแม่ภูมิใจในลูกชายคนนี้แล้วนะ
คุณผู้ชมฮะคลิปจากนักเรียนนายสิบนายหนึ่ง
โพสต์คลิปเอาไว้หลังแต่งเครื่องแบบกลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้าน
แต่ในคลิปอย่างที่บอกไปคุณแม่ตามองไม่เห็น
ได้แต่รูปคลำเครื่องแบบของนักเรียนนายสิบลูกชายอย่างภาคภูมิใจ
แล้วก็ยินดีในความสำเร็จครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าของคลิปนะฮะก็คือน้องทงชัยฮะ
ระบุข้อความบอกแบบนี้บอกว่าถ้าย้อนเวลาได้ก็คงอยากย้อนไป
ตอนที่แม่ยังมองเห็นอยู่แม่จะได้เห็นชุดของผม
เห็นความสำเร็จของผมไม่ต้องมาลูบเพื่อจินตนาการนะครับ
แล้วก็น้องทงชัยก็อธิบายบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คุณแม่ท่านไม่ได้ตาบอดแต่ท่านป่วยด้วยโรคเบาหวาน
ก่อนหน้านี้ดวงตาของแม่ยังมองเห็นได้ลางครับ
แต่เพิ่งมามืดสนิทเมื่อไม่นานมานี้เอง
ฉะนั้นผมจึงอยากขอพรให้แม่ได้มีโอกาสกลับมามองเห็นอีกครั้ง
เพื่อจะได้เห็นความสำเร็จของลูกนะครับ
หลายคนเห็นคลิปนี้คุณคุณน้ำตาซึมไหม
น้ำตาซึมแล้วตอนลูกชายไปกราบเท้าแม่
ของน้องทงชัยเจ้าของคลิปด้วยนะฮะ
มีคนคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้สวยงามมาก
สวยงามไงคุณสวยงามทางใจนะ
เครื่องแบบหลุดโฟกัสไปเลย
เพราะแต่ละคนไม่ได้โฟกัสเรื่องเครื่องแบบ
หรือว่าเรื่องที่น้องเป็นนักเรียนนายสิบเลย
แต่โฟกัสเรื่องของหัวใจที่ยิ่งใหญ่
ของแม่ของพ่อของลูกนะฮะ

ถึงความสำเร็จของลูกนะครับ
หลายคนยังช่วยแนะนำสารที่รักษาดวงตา
อย่างที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
ซึ่งอาจจะสามารถที่จะดูแลได้
หรือหลายคนบอกว่าอยากให้ไปพบคุณหมอ
เผื่อจะได้มีการผ่าตัดได้นะครับ
คุณผู้ชมด้วยสัมผัสจริง